สำหรับเสือเป็นสัตว์ที่หลายคนกลัวนะคะโอ้คนต้องกลัวเสือ
แต่คราวนี้กลับกันจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เห็นจังหวะตอนแรกนะเขาย่องแบบโอ้โหฉันสัตว์นักล่าสุดจ้า
ต้องเสร็จแน่นอนนะ คะ ใช่ จ้อง กล้องด้วยนะคนคนที่ถือกล้องบอกว่าเสือเนี่ยพุ่งมาทางเขาแล้วเหมือนแบบเหมือนจะจับเหยื่อ โอ้ ลูก แ อ นี่ ปุ๊บ เอา โดนจ้าเอ๋ตกใจเสีย เสือเลยค่ะแบบนี้ แอซะหน่อยนะคะ ก็เรียกได้ว่า
แมวโดนตกใจมากแมวก็กระโดดแต่ว่ากระโดดตัวลอยกว่านี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็หมุนตัวแก้เขินซะหน่อยแอบเป็นแมวซะ

เสืออาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบว่าอิ่มแล้วหรืออะไรก็ตาม

ไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนอยากเข้าข้างหลังเขานะคะ

ตัวนี้โชคดีที่ตกใจแล้วเขาอายม้วน

ม้านี่ห้ามเข้าข้างหลังเด็กค่ะเขาถีบเอาเลย
ใช่ คือทุกตัวแหละเอาง่ายๆคนอะ

เราไม่รู้ว่าตกใจปฏิกิริยาตอบรับเรา

ช่วยเกรงใจลายพาดกรอนของผมด้วยนะตอนนี้